เป็นผู้ที่เคลื่อนไหวขับเคลื่อนในการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ต้องการที่จะแก้ร่างราย
ไอรอรับเงินจากยิวได้ยังไงดิฉันเป็นคนไทยดิฉันรับไม่ได้หรอก

คุณคุณอุ๊เดี๋ยวนะคะคือเนื่องจากมีหลายประเด็นอ้าวไผ่เลือกก่อน
ที่คนไทย สิบหกจุดแปด ล้านเสียงรับร่างแล้วอะ

ที่โดนคดีฝ่าฝืนพรบประชามติ

ฟังก่อนครับ ขอขอ ถ้าใครชี้นำตอนนั้นน่ะถูกจับ

คือเราพูดถึงความแฟร์เนาะในเมื่อหน่วยงานรัฐหน่วยงานต่างๆพูดถึงข้อดีอะไรอย่างนี้ได้เนี่ย
สิ่งที่พวกเราพูดในตอนปีห้าเก้าเนี่ยเรากำลังบอกว่ารัฐมนูลปีหกสิบเนี่ยมันเกิดอะไร
ในเทคนิคในการซ่อนเทคนิคกฎหมายคือผมเรียนนิติศาสตร์มาพี่
สิ่งที่เราจะเวลามองกฎหมายรูปรูปนึงเนี่ยเราไม่ได้มองแค่ว่าเฮ้ยกฎหมายนั้นเป็นเพื่อใครมาจากไหนใช่ไหมครับ
เราต้องมองจากตั้งแต่แรกว่าที่มาของกฎหมายนั้นมายังไงแน่นอนที่มามาจากการรับประหารใช่ไหมครับ
คนร่างคือใครคนร่างคือกลุ่มผู้ที่มีอำนาจใช่ไหมครับก็คือนำโดยคุณมีชัยฤชุพันธ์
แต่ระหว่างนั้นมันสร้างบรรยากาศของความกลัว
พวกเราไม่สามารถลนลงได้อย่างเต็มที่
วันที่ลงประชามติผมโดนจับอยู่ที่เรือนจำภูเขียว

แน่นอนว่าเสียงของผมไม่อาจทำให้เปลี่ยนอะไรได้
แต่เสียงของผมและเพื่อนอีกหลายคนในนั้น

อันนี้อย่างที่หนึ่งอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่พี่ที่พี่พูดถึงเรื่อง
อะไรนะ เรื่องอะไรเมื่อกี้พี่พูดมาหลายเรื่องผมตกใจแล้วพี่พูดอะไร

คน ไทย เนี่ย นะเขาออกไปรับร่าง เนี่ยเพราะว่าเขาอ่านรัฐธรรมนูญ อ่า รัฐธรรมนูญ โอเค นิด นึงพี่เดี๋ยว
ไม่ใช่ทุกฉบับที่เขาแจกนะทุกคนในบ้าน
ทุกคนในทะเบียนราชจะได้รับรัฐมนูลอ่านคนละหนึ่งฉบับ
โดยอาสาสมัครหลายแสนคนแจกทั่วประเทศ แล้ว เขาไม่ให้มีม็อบมา ชี้นำงั้นยังอยู่เรื่อง รัฐธรรมนูญคุณอู๋ขา
เดียวเอางี้เดี๋ยวเรามีอีกครึ่งชั่วโมงในออนไลน์คือเดี๋ยวต้องให้เวลาเขาใน ทีวีนาทีสุดท้ายเอาค่ะ ครับโอเค
นาที สุดท้าย คือ โอเครัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับ พูด อะ สำหรับทีวีเชิญค่ะ

นูญฉบับ ปราบโกง คืออะเดี๋ยวเดี๋ยวขอให้ไผ่อาไผ่นับค่ะไปเลย ค่ะ คือ

สิ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคมบ้านเรานะครับพี่

ถ้าไปดูมาตรานะมาตราสี่เนี่ย
ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เนี่ยถูกบัญญัติภายใต้กฎหมาย
รัฐธรรมนูญฉบับนี้หมายความว่าอะไรรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย

ยกตัวอย่างตามรัฐธรรมนูญมาตราสี่รัฐธรรมนูญตามมาตรา

สิทธิมนุษยชนหรือศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์น่ะ

และกฎหมายต่างๆกฎหมายลูกก็ออกมาจำกัดสิทธิ์

พอเวลาเราผมเห็นด้วยกับการ
ที่ต้องชำระความจริงที่มีคนตายมี

สังคมบ้านเราไม่เคลียร์เรื่องแบบนี้ใช่ไหมครับพี่

การสังหารหมู่ประชาชนความรุนแรง
มันเกิดขึ้นจากที่เราไม่ยอมรับประวัติศาสตร์ว่า
มันมีคนตายเกิดขึ้นเพราะความคิดเห็นทางการเมืองที่แตกต่างกัน
มันมีคนตายเกิดขึ้นเพราะว่ามันมีความขัดแย้ง
แต่เราไม่ยอมรับตรงนี้เราไม่ยอมรับว่าหนึ่งบ้านเรามีความขัดแย้ง
เราไม่ยอมรับว่าบ้านเรามีคนตาย
เราไม่ยอมรับว่าไอ้กระบวนการตรงนี้ความ ยุติธรรมมันอยู่ตรงไหนดิฉัน
พอไม่มีความยุติธรรมเนี่ยไม่มีทางหรอกครับ
ใช่ไหมครับที่มันจะเกิดสันติภาพบ้านเราไม่มีทางที่จะ เกิด เรียน ขออนุญาต เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เขมร ไงตายสองล้าน